ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรัก
ผู้ที่พบในระยะนี้มักมีเจ้าของแล้ว
ถ้ามีคู่รักก็จะมีเหตุให้ม้างเมินต่อกัน

อาจนำความเดือดร้อนมาให้หรือเจ็บไข้ได้ป่วย
สุขภาพให้ระวังบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย
ที่บริเวณเท้าหรือข้อเท้า
ขอให้ระวังการเป็นฝีในตำแหน่งต่างของร่างกายท่าน
ที่เคยผ่านการผ่าตัดมาแล้ว
ต้องเข้ารับการผ่าตัดซ้ำที่เดิมอีก
การเงินเป็นทุกขลาบหรือนำทุกข์มาให้

ถ้าไม่ใช่เงินที่ได้มาอย่างลำบากแล้ว
ท่านก็จะใช้จ่ายออกไปได้ง่าย
อาจสูญเสียไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
บางท่านอาจใช้ไปในกรณีชดใช้ทางแพ่งด้วยก็ได้
การงานท่านจะมีเพื่อนใหม่เป็นผู้มีความรู้ดีกว่าท่าน
หรือมีความรู้และประสบการณ์แปลก
กว่าเพื่อนที่ท่านกำลังคบอยู่
ท่านจึงให้ความสนใจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์